เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปพบกับสวนมหัศจรรย์ของลุงสวัยที่เขามีเทคนิคการปลูกพืชที่ไม่เหมือนใคร
พร้อมต้นไม้แฟนซีที่ออกผลในต้นเดียวกว่าสิบเจ็ดชนิด จากนั้นจะพาไปพบกับเรื่องราวที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคน
กับเส้นทางกว่าจะมาเป็นเหลียงไอติมกะทิสดไอติมโบราณถังส้มที่สร้างรายได้หลายล้านต่อปี
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่
เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ดเด็ดและ
รื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่

กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

อันนี้คือไข่เค็มที่เขากินกับข้าวกับข้าวต้ม

เอาละครับพากันมาที่วิสาหกิจชุมชนหมู่สองนะครับ
บ้านโคกพุษาจังหวัดลบบุรีกันเลย

คือไข่เค็มใบเตยดินสอพอง
ที่สามารถสร้างงานสร้างรายได้กับชุมชนด้วยนะครับ

จุดเริ่มต้นคือเหล่าแม่บ้านเขารวมกลุ่มกันนะครับ
เอาวัตถุดิบท้องถิ่นของลบบุรีมาทำเป็นไข่เค็ม
และไข่ที่ใช้นะครับเป็นไข่เป็ดไล่ทุ่ง

และส่วนใบเตยครับก็ปลูกกันเองตามบ้านนี่แหละนะฮะ
แต่สิ่งที่ทำให้รสชาติดีนะครับก็คือดินขาวหรือว่าดินสอพอง
สิ่งนี้ครับทำให้ไข่นั้นขาวนุ่มนวลไม่แข็งกระด้างนะฮะ
และทั้งหมดนี้นะครับเป็นวัตถุดิบที่มาจากท้องถิ่นทั้งหมดเลย
ทำให้ไข่เค็มนะครับมีคุณภาพอร่อยและได้มาตรฐาน นี่
วิธีทำไข่เค็มใบเตยดินสอพองนะครับก็ไม่ยุ่งยากเลยคุณผู้ชมฮะ
เริ่มต้นนะครับเลือกไข่เป็ดอายุไม่เกินสองวัน
จากนั้นครับล้างทำความสะอาด
นำไปดองในน้ำส้มสายชูนะครับประมาณสิบถึงสิบห้านาที
แล้วพักไว้ก่อนค่ะเรามาหั่นใบเตยเป็นฝอยครับ
เอาไปปั่นกับน้ำจนได้น้ำใบเตยเข้มข้นขึ้นมาแล้ว
ขั้นสำคัญขั้นต่อไปนะครับคือ
นำใบเตยที่ได้นะฮะมาผสมกับเกลือและดินสอพอง
แล้วนำไข่เป็ดใส่ลงไปครับพอกให้ทั่วทั้งใบเลยนะฮะ
แล้วคูบด้วยพลาสติกจนกระทั่งในสะพองแห้งนะครับประมาณเจ็ดวันนะฮะ
ได้กลิ่นของใบเตยเพียงเท่านี้ครับ
จะได้ไข่เค็มใบเตยพร้อมขายแล้ว
แล้วแบบนี้เขาขายกันแพงไหมคะ
ราคาปลีกอยู่ที่ฟองละสิบบาทครับ

สามารถทำได้หลายเมนูมากเลย
แบบเรียกว่าน่าทานเข้าไปอีกเลยนะคะกลิ่นต้องหอมมากแน่เลยเนาะ
แล้วและการทำเนี่ยนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับแค่ไม่
ขั้นตอนที่ผมบอกไปนะฮะเท่านี้ครับก็สามารถ
ต้องอยากจะซื้อไข่เค็มใบเตยดินสอพองล่ะคะ

จัดไปฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับ
สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่ขึ้นให้ทางนี้เลย

อยากจะให้พี่ป้องกับน้องใบตองทายว่า

ขอทายเลยจริงลาบทอดทำมาจากหมู
นัวเนอะ

คือแทนเนื้อสัตว์นั่นเอง นี่

เห็ดแคลงในการแปรรูปนั่นเอง

ใช่แล้วค่ะซึ่งคุณวรการ

ใช่แล้วค่ะซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการ
สูงมากค่ะมีประโยชน์มากมากค่ะ

มีสารเบต้ากูแคนนะคะ

เรียกว่าตอบโจทย์คนแบบกินมังสวิรัตินะคะ

แต่ต้องการที่จะสร้างอาหารเพื่อสุขภาพของคนไทยโดยเฉพาะเลยนะคะ
จากต่างประเทศค่อนข้างสูงค่ะ
ดังนั้นจุดแข็งของมอร์มีดนะคะก็คือการสร้างโปรตีนจากพืช
เพื่อสุขภาพของผู้บริโภคเป็นหลักนั่นเองค่ะ
เจ๋งมากคือโปรตีนจากพืชเขามันจะเบาจะเบากว่าจากพวกเนื้อสัต

ใช่ค่ะแล้วก็สามารถนำไปทำอาหารเหมือนเนื้อสัตว์ได้ตามปกติเลยค่ะ
ตอนแรกคือเนยก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะคะว่ามันทำมาจากเห็ด
มันเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพมากเลยนะ
เอาจริงนะคะกลุ่มเป้าหมายเขาเนี่ยก็ชัดเจนมากเลย

แต่ว่าการที่มีกลุ่มเป้าหมายชัดเจนแบบนี้

ไม่แน่นะคะต่อไปเนี่ยเขาอาจจะเป็นเจ้าตลาด

จริงเพราะพี่ว่าเทรนด์นี้กำลังมา ถูกต้อง
ออกกำลังกายก็ต้องการโปรตีนที่ดี
ใครที่สนใจลาบทอดนะคะก็สามารถหาซื้อได้ที่ช่องทางที่ขึ้น

ค่ะ
มากันที่เรื่องนี้กันบ้างค่ะพี่ทั้งสองท่านค่ะ
เดี๋ยวใบตองจะพาทั้งสองท่านไปพบกับความมหัศจรรย์

เพราะว่าจะพาไปดูต้นไม้หนึ่งต้น

จันมากเวอร์ อันนี้มันเวอร์ไป อันเนี้ย
เนี่ย ใช่ต้องพาไปดูละถ้าถ้าไม่ใช่อย่างที่นี่นะโดนแน่ ใช่มันใช่จริงๆค่ะ
มันคือสวนมหัศจรรย์แล้วมันคือสวนมหัศจรรย์ของลุงสวัยค่ะ
เขาทำแบบนี้ได้เพราะว่าเขามีเทคนิคในการปลูกพืชที่ไม่เหมือนใคร
ว่าแปลกมากแต่มันสามารถทำได้จริงแล้วจะทำยังไงไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ลุงอยู่กับต้นไม้ ไม่เครียด ทำให้อารมณ์ดีเดี๋ยวต้นนั้นออกดอก
เดี๋ยวจนนี้ออกลูกอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยไม่เครียด แล้วทำให้อายุ

ลุงก็ชื่อลุงสวัยศรียานะครับ อายุ เจ็ดสิบเก้า นะครับ
เนาะเนี่ยหูลุงนี่ หูลุงนี่ หูลุงนี่แข็งแรงอยู่ครับ
ปลูกทุกอย่างครับนายหลวงรอเก้าพระองค์ท่านบอกไว้นะครับ
ทำสวนผสม มะม่วง มะไฟ ลองกอง มังคุด
ก็มีนะครับมีทุกอย่างครับ ให้ทำเป็นสวนผสม
แล้วผลผลิตจะออกมาไม่พร้อมกัน
เราก็จะมีผลผลิตขายได้ทั้งปีเวลามีคนมาเที่ยวมาอะไร
ชมสวนลุงมาศึกษาหาความรู้เขาก็จะมาซื้อไปด้วย
ทำสวนเนี่ย ลุงขายกิ่งพันธุ์มันจะรวยเร็ว ของลุงเนี่ยขยะกิ่งพันธุ์คาบติดตาต่อกิ่งเสียบยอดมันทำได้ตลอดทั้งปีไง โอ้เขาเรียกต้นไม้แฟนซี ต้นไม้ต้นเดียวออกลูกสิบเจ็ดอย่างที่ลุงทำไว้เนี่ยต้นเป็นต้นไม้สังมะ
ก็ได้ ตามหัวไร่ไปนาเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่หากินเก่ง
ทนแล้งน้ำท่วมก็ไม่ตาย ยอดมะกรูดมะนาวส้มเกี้ยงส้ม
มะนาวก็มะนาวแป้นมะนาวพวงมะนาวด่างเทียน
มะนาวไร้เม็ดมะนาวไข่มะนาวทูนเกล้า
เรามีเนื้อที่นิดเดียวเราก็สามารถปลูก

ได้ตั้งสิบเจ็ดอย่างออกมาพวกมานั่งไหว้กัน
มาร้อยคนตีร้อยอย่างถูกจนได้
ครับอันนี้ครับพริกกับหัวแกล้งพริก

เรากระเบื้องแผ่นเรียบปิดแล้วคว่ำลง
แล้วเอาต้นพริกมาปลูกที่ตูดมันอะ
แล้วก็คว่ำกระถางไว้นะเจ็ดวัน
พอครบเจ็ดวันปุ๊บก็จับกระถางหงายขึ้น
เอาลวดเนี่ยแขวนทับนี่เห็นไหมฮะ
ออกดอกออกลูกเพียบเลยมันเวียนหัวมัน
นี่พอออกลูกมาก็ขวดมาสวม
เดี๋ยวมันโตอยู่ในขวดก็ขายได้ลูกละร้อย

บางทีเขานั่งกินลุงก็ไปนั่งเฝ้า

บอกนิดกินหน่อยเดี๋ยวจะขอขวด
ได้มาก็มาล้างทำความสะอาด
ปลูกผักบนต้นกล้วยครับ นี่ครับ
อยากกินผักอะไรก็เอาไม้เจาะต้นกล้วยให้เป็นรู

แป๊บเดียวมันกลัวตายเห็นไหมครับ

นี่ใครจะแต่งงานนะครับใครชมรายการเนี่ยครับ
ถ้าไงไงมาเอาต้นอ้อยจากลุงนะครับ
เอาไปแห่ขันหมากจะอยู่กันแบบยืดยาว

แห่กันไปคูณไปถึงบ้านเจ้าสาว
แล้วปลายยอดยังไม่ออกจากบ้านเจ้าบ่าว
ครับนี่ครับปลูกบวบนะครับ

อันนี้ไม่ได้เอาหินถ่วงนะครับ

อันนี้ลูกเล็กเราก็ใช้ก้อนหินเล็กก่อนนะครับ

เดี๋ยวเวลานั้นเราก็เปลี่ยนก้อนหินนะครับ

ก้อนหินมันโตมันก็น้ำหนักมันก็จะเยอะ

กว่ามันจะแก่ยาวเป็นวาเลย

เอานำเอาความรู้นี้ไปทำได้เลย

อยากมาเที่ยวสวนลุงก็มาเลย

ไม่เชื่อนะว่าทำได้จริง

บอกแล้วว่าน้องนำมาแต่เรื่องดี
แล้วเหตุผลที่คุณลุงเขาเก่งขนาดนี้นะคะ
เพราะว่าลุงสวัยเขามักจะใช้การสังเกต

ทดลองแล้วก็ทำจนชำนาญค่ะ

ยังมีเรื่องราวดีอีกเพียบเลยค่ะ

ไม่กิน เสียสละเป็น

แล้วก็จะขอขอกะทิด้วยอัน กะทิอันหนึ่ง
ครับผม แม่เนย ตักเองก็ได้ สองก้อน
ไปขายเหรอ สองก้อนพอ
ชาไทย ใช่ค่ะ นี่ นี่
ไวเวอร์ ไวเวอร์ กับ

อร่อย สดชื่น อร่อยค่ะ ยังไม่ได้ชิมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวชาไทยชาไทย อืม
คุณผู้ชมครับบอกเลยนะครับว่าอากาศร้อนแบบนี้นะครับ
ไอติมสักถ้วยเนี่ยทำให้ชื่นใจมาก
มาก มากเลยแม่ตองแม่เนยครับ

อร่อยค่ะรสชาติดีค่ะมีความหอมหวานมันนัวมากต้องบอกว่ารสชาติแบบเนี้ย

หนูเอาแบบทุกรสเลยอีกถ้วยหนึ่งนะคะ

เลยขอถ้วยหนึ่งเมื่อกี้ยังไม่อิ่มเลยค่ะแต่ว่าเนี่ยค่ะ
ขณะที่เรากำลังเพลิดเพลินกับการทานไอศครีมอร่อยแบบนี้นะคะ

แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น
ไอศครีมกะทิสดถังส้ม
เจ้าแรกแห่งย่านนทบุรี

เป็นแบบต้นตำรับเจ้าแรกของไอติมถังส้มนะคะ
เหลียงไอติมกะทิสดมะพร้าวน้ำหอม
แล้วอยากรู้ว่ารสไหนคือขายดีที่สุดเลยคะ

อ๋อ นี่เลยเลือกถูกมากถูกมาก นี่

เฮียเหลียงบอกว่าจริงเวลาเราเห็นไอติมเนี่ย

ต้นตำรับเลยก็ มีแค่ จะมีแค่ถั่ว
ใช่ใช่ โบราณ คือไอ้ที่ โบราณ
แล้วที่หลังที่เขา มีข้าวเหนียวอะไรเขามาดัดแปลงกันใหม่ มีข้าวเหนียว
ถ้าเรียกถั่วคือเรียกว่าโบราณอย่างแท้จริง
แล้วถั่วหอมด้วยนะคะแบบคั่วใหม่อะหอมแบบสดมาก
เมื่อกี้ที่น้องตองบอกว่าเป็นเจ้าแรกที่เป็นไอติมถังส้ม
ทำไมมันต้องถังส้มครับมันมีที่มายังไงครับพี่
เมื่อก่อนจะเป็นถังไม้แล้วก็ มันดูเลอะเทอะแล้วก็มาเป็นถังสแตนเลส ครับ อ่า

บอกว่าเฮียเหลียงเนี่ยเป็นเจ้าแรกที่เอาถังไอติมมาวางเรียงริมถ

ให้คนเป็นจุดสนใจ อ่า ให้เป็นจุดสนใจ
นี่นะครับคือการสร้างจุดเด่นทางธุรกิจนะฮะ
ให้สินค้าของเรานะครับเป็นที่เตะตาต้องใจนะคือหนึ่ง
ต้องสร้างอะไรใหม่นะครับสองครับ

คุณภาพต้องได้มาตรฐานนะครับใช่ไหมใช่ครับ

เพราะอะไรเหตุใดถึงเริ่มมาขายไอติมครับ
สมัยก่อนจะขายเสื้อผ้าขายพวกกิฟต์ช็อป
ช่วงนั้นเศรษฐกิจดี เงินดีมาก ค่ะ
ก็ขายชิ้นหนึ่งอย่างเสื้อตัวก็กำไรเป็นร้อยอย่างเงี้ยครับ
พอตอนหลังยุคฟองสบู่แตกเนี่ย ปีสี่ศูนย์

ลงทุนไปก็ของก็จมอยู่แต่ของ
เลยต้องหยุดก็ไปหาอย่างอื่นทำอยู่พักนึงครับค่ะ
ขายลูกชิ้นมั่งขายหลายอย่างเลยไม่
เลยครับ กระทั่งไปขายมะพร้าวคนก็ขายกันเยอะ ใช่ใช่ มะพร้าวสดใช่ไหมคะ
น้ำหอมเอ๊ะคิดไปคิดมาสงสัยเราต้องจับอาชีพพ่อแล้วล่ะก็เลยต้องไปขอขอวิชาพ่อมา มาขายไอติมเนี่ยนะฮะ ค่ะ อ่ ขายอยู่แล้ว ครับ อ๋อคือคุณพ่อเนี่ยขายอยู่ แล้ว ขายอยู่แล้วผมเห็นพ่อเขาขายตั้งนานแล้วไง ก็ไม่ได้คิดอะไร เห็นงานมันหนัก ดูแล้วมันเหนื่อยต้องตื่น เช้าต้องมายก ก็ต้องมาขาย ทุกวันนี้ก็ ยังหนักอยู่ ใช่ ครับ อืม อ่าดูแล้วมันเหนื่อย ค่ะ อ่า ค่ะ แต่สุดท้าย อื มค่ะ ถูก ต้องค่ะ ก็ต้องมาขาย ทุกวิกฤตย่อมมีโอกาส เสมอ นะครับทุกวันนี้ครับเห็นว่ากำไร
จากถ้วยละสองสามบาทเนี่ยนะครับตอนนี้ครับได้ขึ้นไปบนห้างด้วย ใช่ครับก็พอดีทางห้างเขาเมตตา ตอนนี้มีอยู่กี่ห้างกี่สาขายังไงบ้าง

ช่วงนี้ดอบหน่อยแต่ว่าพอพอได้ฮะค่ะ

พออยู่ได้ครับ เหยียบล้านแล้วกัน พอพออยู่ได้อะครับ เหยียบเหยียบล้านไหม เหยียบไหม อยู่ได้

เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะธุรกิจไอติมของเฮียเหลียงกันเลยค่ะ
ผมเหลียงไอติมกะทิสดสูตรมะพร้าวอ่อนน้ำหอม ถังสีส้ม

เฮียเหลียงไอติมกะทิสด

จนถึงห้าโมงเย็นเลยล่ะครับคุณผู้ชม

ถังส้มที่เห็นเรียงรายอยู่ริมถนนนี่แหละครับ
ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของไอติมเฮียเหลียงเขาเลย

ถ้าเป็นรุ่นผมก็ประมาณสามสิบกว่าปีละ
ถ้ารวมกับพ่อด้วยก็หกสิบปีครับ

ขนุนเผือกทุเรียนช็อกโกแลต

เหลียงเนี่ยเหลียงไอศครีมกับลูกชาย
คนหน้าบ้านเขาทำไอติมกินกัน
ผมก็เห็นเขาปั่นได้เชือกนะ

ก็เอามาขายที่สะพานปลาก่อน

ก็ขายอยู่ประมาณสักหกเจ็ดปี

ก็ย้ายมาย้ายมาเมืองนนท์เนี่ย

ซาเล้งคันหนึ่ง ส่งตามตลาด

เฮียเหลียงคัดสรรมาเป็นอย่างดีเลยล่ะครับ

ถึงจะได้ไอติมกะทิสดที่หอมมันอร่อยเป็นขวัญใจของคนเมืองนนท์เขาเนี่ยแหละครับ ถ้านึกถึงไอติมเมืองนนท์นะครับ ก็ต้องนึกถึงไอติมกะทิสดของเฮียเหลียงเนี่ยแหละครับ
กินตอนกลางวันหลังกินข้าวก็คือสดชื่นเลยสบายทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แก้ร้อนในช่วงนี้ด้วย
นอกจากมีถ้วยเล็กก็ยังมีถ้วยใหญ่ไว้กินกันเป็นแก๊งด้วยค่ะแล้วมีหลายรสให้เลือกด้วย
รสชาไทยค่ะอันนี้อร่อยค่ะกินเป็นประจำค่ะรสนี้
กินประจำทุกวันเลยค่ะบ่ายๆนะร้อนๆกินแล้วสดชื่นสดชื่น
ร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะ ทั้งหอมหวานแล้วก็มันด้วย เป็นความหวานที่แบบไม่ได้หวานมากอะค่ะ
หวานแบบพอดีแล้วก็ ร้านนี้หนูมากินตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ทำงานแล้วก็กลับมากินอีกค่ะ
ป๊าสมพงศ์ยังบอกอีกว่ากินไอติมโบราณเฮียเหลียงแล้วยังแข็งแรงอีกด้วย
ไปฟังป๊าสมพงษ์แกเล่าเคล็ดแต่ไม่ลับให้ฟังกันครับ

ผมอยู่ในสวนน่ะ เสีย ไม่ไม่ยอมให้น้ำเอาไปกินในสวน
ผมก็ไปขึ้นมะพร้าวเป็นอันๆมาซุกไว้ในในสวน

เวลาหิวน้ำก็ไปผ่ามะพร้าวมากิน

ไม่งั้นไม่รูปหล่อป่านนี้ไม่งั้นไม่รูปหล่อ

นี้หรอก เมียจริงๆครับมีอายุ

ทุกวันนี้นะครับป๊าสมพงศ์ดีใจและภูมิใจเป็นที่สุด
ที่อาชีพขายไอติมโบราณสร้างรายได้และมีบ้านหลังใหม่ไว้ให้กับลูกหลานต่อไปครับ
ดีใจมากที่ ไอศกรีมขึ้นห้างได้ทุกห้าง

ผมก็ทำสบายใจเขาลูกด้วย
คล้ายๆส่งให้ลูกขึ้นฝั่งได้แล้ว

เห็นมีอีกท่านหนึ่งที่ดูแลอยู่ทุกการผลิตเลย

ป๋า ป๋าคุณพ่อฮะ ป๋าคุณพ่อใช่ไหมคะ
เห็นว่าดูเป็นหนุ่มๆน่าจะเฟี้ยวอยู่นะฮะ

มือป๋ามือมือโอ้โห
ของมันเคยฮะโอเค ใช่ค่ะ

คุณป่ามากครับที่ให้เกียรติมารายการของเรานะฮะ ค่ะ

หรือหรือสะดวกให้เรียกพี่ดีคะ ก็ได้ครับ

อ๋อ ถนัดให้เรียกพี่มากกว่า
ขออนุญาตเรียกพี่พงศ์นะคะ

ขออนุญาตคุณพี่สมพงษ์เลยนะคะ ค่ะ
เห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยยกถังไปขายตามตลาดเลยเหรอคะครับ

ยกอย่างนี้

คือปลาเริ่มจากการยกถังไอติมไปขายตามตลาดทั่วไปอย่างนี้แหละครับ

ชาวคนเขาไปทำตลาดนัดทั่วไป

ก็ขายดีเรื่อยขึ้นมา

ตั้งแต่ทำไอศครีมแล้วก็ขึ้นรถไปขายแล้วก็ยกลงมาขาย
และจุดเริ่มที่จากเฮียเหลียงเนี่ยไปบอกป่าว่าป๊าผมขอทำธุรกิจไอติมต่อ

บอกกับลูกบอกว่าจะทำไหวเลิกมันหนักนะ

ถ้าหากว่าพยายามตั้งใจจริงก็จะช่วย

จะช่วยบอกสูตรให้
สุดท้ายกระทั่งมามีวันนี้ทั่วประเทศแล้ว

มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ
คุณพี่สมพงศ์คะตอนนี้มีบุตรกี่คนแล้วก็ภรรยากี่คนคะ
ครับ มีภรรยาสี่คน

นี่เท่ากับขุนแผนในเรื่องเลยนะฮะ

ถามลูกชายหนุ่มๆป่านี่ เป็นไงเป็นคนฮอตนะเปรี้ยว เปรี้ยว เต็มเหนียว เป็นไง เปรี้ยวฮะฮอต วัยรุ่นน่าดู
เฮียนี่คือตามเจริญรอยตามไหมคะ ไม่ครับเอาเอาทางที่ดีดีกว่า

แต่ป่าบอกว่าอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้ดูแลได้อย่างทั่วถึง
ก็คือเรื่องของมะพร้าวอันนี้จริงไหมป่ะ?
ครับจริงครับ ครับ จริงเหรอคะ ยังไงไหนป่าเล่าสิคะ
โอ้โหผมขึ้นมะพร้าวเป็นตั้งอายุสิบสองผมก็กินมะพร้าวถึงปัจจุบันเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ย แล้วทุกวันนี้ ไม่ทุกวันนี้ยังแข็งแรงอยู่ไหมครับ ค่ะ โอ้ยังแจ๋วแหวว
หมายถึงนั่นแหละหมายถึงเรื่องนั้นแหละครับ โอเค ทุกอย่างครับ
จะเฉาะให้ดูเลยให้พี่ป้องทดสอบเลยว่า จะช่วยได้ไหม ทีมงานค่ะ ขอมะพร้าวหน่อยค่ะนี่เลย
ทุกวันแข็งแรงก็เพราะมะพร้าวนี่แหละครับ

ไม่เอานิ้วนะ ป๋าป๋าหนูว่าหวาดเสียว ไม่ต้องป๋า หนูหวาดเสียว ฮะ เอาควงด้วยไหม
ครับเนี่ย ชิมได้เลยครับ ได้เลย ให้พี่ป้องเลยค่ะให้พี่ป้อง
ลูกนี้ ค่ะ เฮ้ยหอมอร่อยจริงจริงค่ะ ครับผม

อันนี้ซีเรียสนะเพราะผมคิดว่าหนุ่มหรือ

เออลูกสองก่อนลูกสองคือต้อง

ก็คือจะช่วยดับร้อนในร่างกายได้

ที่สำคัญน้ำมะพร้าวช่วยสร้างคอลลาเจน
สิทุกคนกินมะพร้าวน้ำมะพร้าวหมดเลยป่าบอก

สวยกว่านี้ นี่ ขอย้ายไปอยู่สวนมะพร้าวเลย อยู่ใกล้

คำถามต่อไปเนยถามแล้วพี่ไม่ว่าง

แข็งแรงจริงหรือเปล่าผมว่าต้องทดสอบครับ

เพราะว่าเรามีเกมให้ป่าเล่น
อ้าวมีเกมด้วย ครับ

คือยังไงคะจะให้แบบว่าวิดพื้น cardio

ยุคผมยุคขุนแผนยุคป่านี่ต้องแข่งกันเตะปี๊บ

ให้สมชื่อที่ว่าเตะปิ๊บยังดังอยู่ไหม
เอาอย่างนี้งานนี้มีท้าทายกันขนาดนี้
เดี๋ยวจัดคู่ไฟเลยเพราะว่าใบตองเจอคู่ที่เหมาะสมกับป่ามาก
พี่ชายของหนูเองค่ะ
ขุนแผนแสนสถานปะทะกับนี่ค่ะ คุณป๋าสมพงษ์องององ
กติกาของเราง่ายมากเลยค่ะ
แข่งขันกันเตะปี๊บนะคะ
เตะเข้าประตูก่อนชนะหรือว่าแข่งกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลย

ครับเดี๋ยวต้องให้เกียรติแขกรับเชิญก่อนนะ
ป๋าพร้อมครับ ได้เลย ป๋าพร้อมไหมคะ

นี่ป้องนวัดนะ

สาม

ดีไป อันนี้ออกนอกสนามเลย เอางี้ตัดสินเลยพี่ ป้องแพ้นะคะคุณพ่อ สมพงษ์ ชนะค่ะ อ่า สาย ชนะ เลย โอ้ พ่อฟิตมาก มากขอบคุณครับ

ประโยคไหนอะไรเด็ด สอนพี่ป้องหน่อยค่ะ
สมมุติจะจีบแม่เนยครับ

เจอคนนี้ถูกใจเราทำไงครับป๋า?

ถ้าเขาบอกว่าไม่มีล่ะคะไม่มีค่ะ
ใครจะเชื่อไม่ไม่พาไปดูในบ้าน
ป๋าพาเข้าบ้านเลยเหรอ ครับ

เอาเอาต่อไปยังไงคะ ยังไงดีคะ ขอให้ผม
เที่ยวไปเที่ยวมาทุกวันดูดูแลหน่อยนะ

นะครับ อ๋อ ให้ผมเที่ยวไปเที่ยวมาดูแลหน่อย
เจอหน้าอะไรอย่างเงี้ย

ยังมีอีกมีอีกเหรอคะ อืม

เอ้ยรักจริงหวังแต่งด้วยเนี่ย

พอขอเสร็จเรียบร้อยบอกผมมีแล้วสี่นะ

ครับวันนี้สนุกสนานมากเลย

ข้อคิดจากป่าแล้วแล้วก็เฮียเหลียงแล้วนะฮะ

ไอติมนะครับจากรุ่นคุณพ่อนะฮะ

ป่ามีเคล็ดลับในการทำธุรกิจให้

ก็อยากจะให้ซื่อสัตว์กับลูกค้า

ทำให้มันสม่ำเสมอ

ไม่ใช่ไง อืมต้องเลือกของดีค่ะ

โอ้โห ขอบคุณมาก

ขอบคุณค่ะ แล้วก็เฮียเหลียงเฮียเหลียง เฮียเหลียง
อยากถามเคล็ดลับหรือว่าอยากจะมีอะไรบอก
สำหรับคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วประสบปัญหาตอนนี้ค่ะ

ก็ต้องใจเย็นค่อยสู้กันต่อไปฮะ
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย ค่ะ
ขอให้สู้พ้นอุปสรรค ไปได้ด้วยดีครับ

เชื่อว่านะคะทุกวิกฤตนะคะ

ที่สามารถสานต่อธุรกิจครอบครัว
จนสำเร็จแล้วก็มีความสุขเหมือนทุกวันนี้นะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะเฮียเลี้ยงค่ะ
แล้วก็ป๋าสมพงษ์มากนะคะ
ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ
จากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมนะคะ
ส่งผลทำให้สี่ราศีได้แก่ชาวราศีกุมชาวราศีเมษชาวราศีเมถุนและชาวราศีสิงห์นะคะ
ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะถ้าใครทำการค้าการขายนะคะเรียกได้ว่าการค้าขายจะดีนะคะ
ส่วนของที่เราจะนำมาไหว้รับดาวพระราชสบดีนะคะ
ก็อย่างแรกค่ะพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะคะเราจะใช้ทั้งหมดคนละหนึ่งพวงค่ะ
จากนั้นนะคะให้เราเตรียมเป็นผลไม้นะคะที่มีรสหวานและมีสีเหลืองนะคะจำนวนห้าอย่างค่ะ
ของหวานเราก็จะใช้ทั้งหมด ห้า อย่างเช่นกันค่ะ จะต้องเป็นสีเหลืองแก่ทั้งหมดนะคะ
เทียนนะคะจะต้องเตรียมทั้งหมดหนึ่งคู่ธูปเตรียมทั้งหมดห้าดอกเตรียมน้ำเปล่าทั้งหมด
ห้าแก้วการตั้งโต๊ะเพื่อไหว้รับดาวพระฤหัสบดีนะคะ
เราควรที่จะไหว้ตั้งโต๊ะกลางแจ้งค่ะหันหน้าโต๊ะไปทางทิศตะวันตก
เมื่อถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะคะให้เราจุดธูปทั้งหมดห้าดอก
ท่องนโมสามจบจากนั้นท่องกระถาอิติปิโสแปดทิศ
เพื่อเป็นการบูชาดาวพระราชสบดีค่ะ
หลังจากที่ทูบใกล้จะหมดให้เราลาของไหว้และนำมาทาน
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเราค่ะ
หากใครที่ไม่สามารถตั้งโต๊ะไหว้รับดาวพระหัสบดีแบบนี้ได้นะคะ
ก็สามารถใช้วิธีอื่นทดแทนได้ค่ะ
เช่นในเรื่องของการตักบาทพระห้ารูปนะคะ

การไหว้พระปางสมาธิหรือว่าการปล่อยสัตว์ห้าตัว

เคล็ดลับในการเสริมดวงชะตาในวันที่ดาวพระราชสบดีมีการโยกย้ายราศีนะคะ
ในวันนั้นคุณควรที่จะใส่เสื้อโทนสีน้ำตาลหรือว่าสีส้มเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
และเลขที่มีความสำคัญกับดาวพระราชสบดีนะคะ

เวลาที่เราจะทำบุญนะคะให้เราทำบุญลงท้ายด้วยเลขห้าหรือเลขสิบเก้านะคะ
และนี่คือเคล็ดลับการไหว้รับดาวพระราชสบดี
เพื่อให้การค้าการขายของเราปังสุดๆจากหมอไก่พอพาทินีค่ะ
เพื่อช่วยทำงานในไร่และไม่ต้องใช้แรงงาน
แถมยังสร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรม
ต้องขอยกนิ้วโป้งให้ทั้งสองมือเลยล่ะครับ

เดี๋ยวก่อนแล้วเมื่อกี้ที่บอกเยี่ยมคือใครป่วยเหรอคือใครป่วยเหรอ

แสดงว่าคนที่จะเอามาเนี่ยต้องเด็ดมาก

ก็คนที่เฉียบจนต้องยกนิ้วให้ขนาดนี้ก็คือ

เสียกรุงหรือว่าคุณวิทชัยคันอาสา
เกษตรกรจังหวัดยะโสธรค่ะ

ป้องเขาเป็นคนคิดแล้วก็ประดิษฐ์รถไถมินิ

จนนับเงินแทบไม่ทันแบบนี้เลย
ถึงแม้ว่าจะเล็กแต่บอกเลยว่าปราด

จุดเริ่มต้นก็คือเสียกรุงเนี่ยเล่าว่า

ก็เลยทำให้เสียกรุงเขาเกิดไอเดียคิดค้นนวัตกรรมใหม่
ด้วยการนำเศษเหล็กมาต่อเป็นรถไถค่ะ
เพื่อที่จะเป็นการช่วยทำงานในไร่
แล้วก็ไม่ต้องใช้แรงงาน
จนออกมาเป็นรถไถมินิแบบนี้นี่เอง

แล้วจากนั้นเสียกรุงก็ลองเอาไปใช้ที่ไร่ของตัวเองก่อน
โชว์ลีลาทั้งงานไถกลบย่าในแปลงพืชไร่

สามารถทำงานได้ถึงสามถึงสี่ไร่อะค่ะ
เพื่อนเห็นตกใจประทับใจร้องโอ้มายก็อด
ก็เลยอยากจะได้รถถ่ายนี้มาครอบครองบ้าง
พูดกันไปบอกกันไปปากต่อปากไป

รับโทรศัพท์กันแทบไม่หวาดไม่ไหว
คนสนใจสั่งออเดอร์กันเยอะมากจนล้น

ใครจะมาสั่งก็ต้องรอคิวนะ
พี่ป้องสนใจใช่ไหมนู่นหนึ่งเดือนเลย
อนถูกค่ะผมว่าตอนนี้พี่คงไม่มีเวลาไถนาตัวเอง

เหล็กที่นำมาเชื่อมประกอบเป็นโครงรถไถค่ะ

มีเครื่องยนต์ขนาด ห้าถึงหก แรงม้า

หลังจากนั้นได้อุปกรณ์มาแล้วก็นำมาประกอบเข้าด้วยกัน
รถไถมินิสามารถนำไปใช้งานเกษตรได้แบบหลากหลายรูปแบบนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการพรวนดินในร่องมันสัมปะหลังหรือว่าไร่อ้อย
แล้วก็ใช้ปลูกผักบริเวณบ้านก็ได้เหมือนกัน เก๋มากแล้วเสี่ยกรุงยังบอกอีกด้วยว่าตอนนี้นำรถไถมินิไปจดสิทธิบัตรเรียบร้อย แล้ว ค่ะ ใช่ เยี่ยมมาก เออ นี่ แหละที่จะถามอยู่เหมือนกัน
สามารถซื้อขายเปลี่ยนมือกันได้แต่ห้ามทำซ้ำเป็นอันขาด
นี่แหละครับผมบอกว่าคนไทยเนี่ยความคิดดีแล้วก็ฉลาดมากเริ่มต้นแค่อยากใช้งานในไร่ตัวเอง
ค่ะแล้วจริงแล้วราคาก็ไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะคะเพราะว่ารถไถมินิเริ่มต้นที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเอง
เห็นไหมคะคุณผู้ชมเพียงแค่ว่าคุณมีความคิดมีไอเดียสร้างสรรค์ก็สามารถนำมาต่อยอดผสมผสาน
จนเกิดเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่อย่างรถไถมินิแบบนี้ได้นะคะ
ใครที่สนใจรถไถมินินะคะสามารถสั่งซื้อตามช่องทางที่เราขึ้นให้ด้านล่าง
นี่เลย จะไปทำไล่ตัวเองสิ นี่ อันนี้เจ๋งนะอันนี้น่าสนใจมากเลย
สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับติดตามพวกเรากันด้วยในสัปดาห์หน้านะครับกับรายการเศรษฐีป้ายแดงดูก่อนรวยก่อน
สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มีสี่ภรรยาแล้วจัดการยังไงฮะ วิทยาทานนะฮะ คุณแผนจะไปจัดการเมีย ครับผม อันนี้คือสามเคล็ดลับเหรอคะ คุณพี่ขุนแผนก็ต้องการศึกษา เสมอกันหมด ไม่มีการทะเลาะทำบุญที่ไหนไปกันสี่คนเลย ครับ โอ้ เฮ้ยคุณแผนด้วย โอ้โห